คุณผู้ชมค่ะยังอยู่กันที่เรื่องชวนยิ้มนะคะสำหรับนักแสดงสาวตลกท่านหนึ่ง
ฟังชื่อเขาแล้วเนี่ยอาจจะไม่คุ้น
น้องพลอยพัทรากรแต่ที่บอกว่าเป็นนักแสดงตลกเนี่ยไม่เกินจริง
เพราะว่าอะไรน้องเล่นซิตคอมโอมเพียงอาจารย์คง
คือมาเล่นเป็นครั้งแรกเลยนะฮะบอกเลยว่ากระแสดีมากเลย
แล้วก็ได้ร่วมงานกับนักร้องนักแสดงตลกมากมายไม่ว่าจะเป็นพี่เท่งพี่โหน่ง
พี่แจ๊ดชวนชื่นนะพี่จ๊ะนงพนีเอ็มวิทยาวัฒน์โอ้โหบอกเลยตัวจี๊ดทั้งนั้นเลย
แล้วน้องพลอยเนี่ยบอกว่าเป็นนักแสดงนะร้องไห้ว่าแบบโอ้ยากแล้วนะ
ฉากร้องไห้เนี่ยแล้วพอมาเจอทั้งพี่จ๊ะทั้งพี่เอมอยู่ด้วยกัน
ต้องกลั้นขำยากกว่าร้องไห้อีกคุณแล้วนอกจากนี้ค่ะพลอยก็เล่าให้ฟังว่า
กับคุณพี่สองคนนะฮะรวมไปถึงนักแสดงในเรื่องสนุกสนานตลกทุกคนเนี่ย
บอกเลยว่าสร้างสีสันกันทั้งเรื่องแล้วก็ชีวิตจริงเนี่ย
คือหน้ากล้องเป็นยังไงหลังกล้องฮายิ่งกว่ายอมรับเลยค่ะ
ว่าติดใจในเรื่องของการเล่นซิตคอมแล้วล่ะเพราะว่าจริงแล้ว
พลอยเองก็เป็นคนตลกนะพี่สนุกสนานอารมณ์ดี
ไปฟังเสียงของน้องพลอยคนหาคนสวยกันนี้คนนี้กันเลยค่ะ
เป็นซิตคอมเรื่องแรกที่พลอยเล่นแล้วก็ feedback ดีมาก
ตอนนี้เข้าปีที่สองแล้วค่ะก็จะมีแบบพี่แท่งพี่แจ๊ด
พลอยคู่กับพี่นิวพี่จ๊ะพี่เอมแบบมีตัวแบบตัวจี๊ดทั้งนั้นอะ
สนุกค่ะแล้วก็แบบเราได้ฝึก skill อีกแบบหนึ่งเป็น comedy
ที่แบบว่าจังหวะแล้วก็ได้ทำงานกับพวกตัวแบบขั้นเทพ
ที่เขาเล่นมุกสดกันตลอดเวลาอะไรอย่างนี้
หนูก็หลุดหัวเราะเยอะแต่ก็แบบตอนนี้ก็พยายามแบบตั้งสติ
หนูว่าแบบร้องไห้ว่ายากอะนะกั้นร้องไห้ว่ายากกว่า
แต่กั้นหัวเราะเนี่ยคือแบบว่ายากสุด
หนูเป็นคนตลกใช่หนูเป็นคนตลกใช่
ก็ได้อยู่แล้วแบบว่าพอแบบถ่ายกับเขานานตอนนี้ก็เริ่มทันมุกเขาแล้ว
มุกเขาเล่นมาก็ไม่ค่อยเก็ตแต่ตอนนี้เก็ตแล้ว

เหมือนเป็นคนฮาเขาจะมีเรื่องเล่าให้ตลอด
แบบเอาวันนี้ไปทำเมื่อวานไปทำงานมาเจออะไรมาบ้าง

ถ้าเกิดแบบสองคนนี้มากองคือเสียงดังสนุกสนาน

ก็แปลว่าเขาไม่มาอะไรอย่างนี้
เป็นสีสันทั้งในทั้งในเรื่องและชีวิตจริงค่ะ คือร้องไห้เนี่ยเจ้าน้ำตาน้องพลอยก็ตีบทแตกแต่พอแบบว่ามาเจอความฮาเนี่ย